กลุ่มพวกนี้เขาอาจจะคิดว่าฉันมีตังค์อยู่แล้ว

สมมุติเกิดว่าเจ้าของงานเขาปรับตังค์มาให้จ่ายค่าคอนเสิร์ต

พวกที่ไม่มีตังค์อย่าห้าว

ถ้าเกิดมาทะเลาะกันในงานวัดเนี่ยนะ
ควักกระเป๋าจ่ายแบบไม่มีใจอ่อน

ป้ายไวนิวนี้ถูกเอามาติดเอาไว้ตรงทางขึ้นวัดชลประทานหรือว่าวัดหัวฝาหัวฝาย
อยู่ที่แม่ริมเชียงใหม่ค่ะ

ไม่มีตังค์อย่าห้าวทะเลาะวิวาสในงานปรับสามเท่า
ของค่าใช้จ่ายในงานทั้งหมดค่ะ

เนี่ยที่ต้องขึ้นป้ายใหญ่ขนาดนี้

เวลาเราอ่านข่าวกี่ทีกี่ทีก็วัยรุ่นตีกันถูกไหม

ในงานปลอยหลวงที่วัดจัดขึ้นฉลองอุโบสถกุฏิหลังใหม่
ไม่สนใจหน้าอินหน้าพรมอะไรพอมีงานแบบนี้ตีกันทุกที
แล้วงานนี้นะเขาจะจัดขึ้นเนี่ย ยี่สิบหกถึงยี่สิบ

พ่อค้าแม่ค้ามาตั้งร้านแล้วเขาบอกว่า
เนี่ยเวทีรำวงจะมาขึ้นคืนแรกเนี่ยนะคืนนี้เลย
เวทีตั้งแล้วรำวงก็รำกันคืนนี้แล้ว
แต่วัยรุ่นคงจะมาเพียบแหละทั้งในหมู่บ้านทั้งต่างถิ่น
แต่เอ๊ะเวลาที่มีเวทีลำวงมีอะไรแบบนี้จะตีกันไหมนะ

ทีนี้ประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลห้วยทรายค่ะ
ทางนายมณัฐปัญญาแปลงบอกเลยนะ
ว่าป้ายนี้วัดมีแนวคิดมาจะเตือนสติวัยรุ่นวัยโจทั้งหลาย

ต้องเขาทำขึ้นไม่ใช่ป้ายเดียวคุณผู้ชม

ใช่ทีนี้เขาก็เลยตั้งใจทำป้ายนี้
ย้ำนะว่าเอาจริงนะ
แล้วงานนี้ใช้งบการจัดเท่าไหร่รู้ไหม

เขายังไม่ได้ยังไม่ได้ตีกันนะยังไม่มีเหตุนะฮะ
แต่ว่าอันนี้เป็นการปรามกันไว้ก่อนนะครับ